มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเรื่องนี้ก็บนท้องถนนอีกเหมือนกัน
รถสองคันขับซิ่งแข่งกันมาค่ะอืม
เป็นรถกระบะนะคะกับปาเจโร่แข่งกันมาบนถนนสุขุมวิทสายเก่า
ปรากฏว่ารถกระบะที่มาด้วยความเร็วนี่แหละค่ะพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์คนขี่เสียชีวิตทันทีค่ะ
มอเตอร์ไซค์ โอ้ยไม่เคยเห็นเลยโอ้ยใจจะวาย เป็นไงแล้วหนูบอกว่ามันแซง ชนเต็มแรงคุณ

ชมค่ะเพราะว่ามาด้วยความเร็วสูงเนื่องจากแข่ง
กันมากับอีกคันนึงอะค่ะคุณ ใช่คือตามรายงานเนี่ย เหลือแต่เศษซากกับมอเตอร์ไซค์
นะคะคือพอชนแล้วเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์
นี้เนี่ยนะคะก็คือคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคือลอย
ลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ตกลงมากระแทกพื้นนะคะ
คุณสมวรพาจิตค่ะเสียชีวิตทันทีตรงจุดนั้นเลยนะคะ
รถมอเตอร์ไซค์นี่สภาพอย่างที่เราเห็นนะคะนะคะ
แล้วรถกระบะคันที่ไปชนเนี่ยนะคะก็คือเสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟที่เกาะกลางถนน
ขาดกระเด็นอีกเหมือนกันคือแรงขนาดไหนก็ดูจากสภาพของรถทั้งสองคันนี้ก็แล้วกันเนี่ยค่ะ
โอ้โห เนี่ยค่ะเป็นการแข่งกันมาบนถนนนะคะ
ปาดซ้ายปาดขวาจนมาถึงจุดนี้ค่ะนะคะที่ถนนสุขุมวิทสายเก่ามุ่งหน้าบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
คนที่ขับรถกระบะคันที่เกิดเหตุก็คือนายอาคมสุวรรณมาโจนะคะ
ก็คือรถตัวเองก็เสียหายนะคะอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเพราะว่าชนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปพุ่งชนเสาไฟที่เกาะกลางจนขาดเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์นะคะพุ่งออกมาตัดหน้าก็เลยเบรกไม่ทันชนเข้าเต็มแรงค่ะ
ใช้ความเร็วนิดหน่อยครับ แล้วแข่งกันมาเหรอ แข่งกับใครอะ แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงชนอะ ครับ แข่งกับปาเจโร่ครับ ก็มีมอไซค์เขายูเทิร์นตัดหน้ามาเลยครับ ยูเทิร์นตัดหน้า ครับเพราะว่ารถมันมันวิ่งกันทั้งสามเลนแต่ว่ามอไซค์เขาตัดหน้ามาแล้วผมก็ ใช่ครับ แล้วก็เบรกไม่ทันแล้วใช่ไหม ก็เนี่ยค่ะต้องปฐมพยาบาล
นำตัวส่งโรงพยาบาลวิพารามชลบุรีจากนั้นก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ใช้ความเร็วมาแบบนี้นะคะ